มีผู้ชายคนหนึ่งไปตามง้ออดีตภรรยา
อดีตภรรยานั้นก็ไม่คืนดีด้วย
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้โกรธนะครับ
ก็ใช้ปืนยิงอดีตภรรยาไปสองนัด
ในขณะนั้นเองนะครับแม่ของผู้เสียชีวิต
แล้วก็เป็นอดีตแม่ยายของผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับ
ออกมาเห็นลูกสาวกำลังถูกยิงก็จะเข้ามาช่วย
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้หันกระบอกปืนไปทางแม่ยายอดีตแม่ยาย
แล้วก็ยิงจนอดีตแม่ยายได้รับบาดเจ็บนะครับ
กรณีของนายนบชัยฉัดเงินนะครับอายุ สามสิบสอง ปี
ก่อเหตุยิงนางเยาวเรศแซ่จูอายุ ยี่สิบแปด ปี
ซึ่งเป็นอดีตภรรยา ยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดนะครับ
แล้วก็อดีตภรรยานี้ถูกยิงเข้าที่หน้าอกและลำตัวสองนัด

จากนั้นนายนบชัยนะครับหันปืนมายิงนางปำแซ่จู
ซึ่งเป็นแม่ของผู้เสียชีวิตและเป็นอดีตแม่ยายของนายนบชัย
ที่กำลังเห็นเหตุการณ์แล้วก็วิ่งเข้าไปจะช่วยลูกสาว
อดีตแม่ยายนะพอเห็นว่านายนบชัยถือปืนแล้วก็หันกระบอกปืนมาหา
อดีตแม่ยายวิ่งหนีทันทีแต่ไม่ทันนะครับ
เพราะว่ากระสุนเจาะเข้าหลัง
ยิงคนข้างหลังนี่แย่มากเลยนะครับ
ขณะนี้อดีตแม่ยายยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มคืนวันอาทิตย์ที่สิบพฤศจิกายนนะครับ
ในเรื่องนี้เองตำรวจก็สอบสวนคนรอบข้าง
แล้วก็ไปสอบสวนนายเสนอแซ่จูพ่อของผู้เสียชีวิต
แล้วก็เป็นสามีของผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
เล่าให้ฟังว่านายนบชัยอดีตลูกเขย
คือเลิกรากับลูกสาวของเขาไปนานแล้ว
ตั้งแต่ลูกสาวคลอดลูกได้ประมาณห้าเดือน
คือนายนบชัยกับนางเยาวเรศผู้ตายคือมีลูกด้วยกัน

ก่อนเกิดเหตุนายนบชัยขี่มอเตอร์ไซค์มาหานางเยาวเรศ
แล้วก็พูดคุยเรื่องของการเลี้ยงลูก
แล้วก็จะขอคืนดีกันอยู่บริเวณหน้าบ้านพูดคุยกันตรงนั้น
แต่ว่าตกลงกันไม่ได้นะครับมีปากเสียงกันขึ้นทำให้นายนบชัย
โมโหครับใช้ปืนยิงใส่นางเยาวเรศสองนัด ระหว่างนั้นนะครับ
นางปำซึ่งเป็นอดีตแม่ยายออกมาเห็นได้ยินเสียงปืนแล้ว
ออกมาเห็นเมื่อเห็นเหตุการณ์นะครับวิ่งจะวิ่งเข้าไปช่วยลูกสาว
แต่วิ่งไม่ทันเพราะว่านายนบชัยหันปากกระบอกปืนมาทางนางปำ
นางปำก็ต้องวิ่งหนีครับแต่ปรากฏว่าถูกนายนบชัยยิงเข้าใส่อีกสองนัด
หลังก่อเหตุแล้วนายนบชัยก็หลบหนีไปนะครับ
โดยนายเสนอแซ่จูพ่อของผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟังอีกนะครับว่า
สาเหตุที่ลูกสาวต้องเลิกรากับนายนบชัยเพราะว่าทนที่จะถูกนายนบชัยทำร้ายไม่ไหว
ช่วงเกิดเหตุตัวคุณพ่อเองคุณพ่อผู้เสียชีวิตเมาเหล้าแล้วก็หลับไปก่อน
คุณพ่อบอกไม่อย่างนั้นนะคงโดนยิงด้วยอีกคนเพราะว่านายนบชัยเคยพูดขู่
บอกญาติญาติเลยว่าจะยิงครอบครัวของเขาให้หมดทุกคนทำให้ครอบครัวเกิดความหวาดกลัว
ต้องติดกล้องวงจรปิดไว้ที่บ้านซึ่งขณะนี้นะครับตำรวจได้นำหลักฐานกล้องวงจรปิดนี่แหละครับ
ไปตรวจสอบอีกทั้งนายนบชัยเนี่ยยังมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดอีกด้วยครับ
เวลาที่มันจะเอาเนี่ย แม่ผมไม่อยากจะพูดมันมันตัดสายเบรก เออได้รู้ไหมแต่ใจรถแล้วรถรถเก๋งเนี่ยรถเก๋งมันมันกรีดยางนะกรีดเกือบแตก
เพราะไอ้พวกนี้มันใช้คัตเตอร์ กี่ยาวยาวแล้วเกือบระเบิดนะสามล้อ
หมดเกือบหมื่นนึงแล้วก็ตัดสายเบรกแต่ตอนนั้นผมไม่มีกล้องวงจรปิดผมก็เลยมาติด
มันขายยาบ้าเขาว่าโดนตะคุบตัวทีก็ห้าแยกแต่ของไม่มี
อันนี้พูดตรงๆพอลูกผมตายแล้วผมไม่กลัวตายหรอกครับ มันขู่ว่าจะฆ่าอีกคนเหมือนกัน
นี่แหละครับพ่อของผู้ตายแล้วก็เป็นสามีของผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าคือนายนบชัยพยายามฆ่าคนในครอบครัวของเขาหลายครั้งแล้วนะครับ
ด้านของนายสมเจตศรีอ้วนญาติของผู้ตายอีกคนหนึ่งก็เล่าให้ฟังบอกว่าสาเหตุที่นายนบชัยมาก่อเหตุเนี่ย
น่าจะมาจากเมื่อ สองสาม เดือนที่ผ่านมา คือนายนบชัยกับนางเยาวเรศมีปัญหาเรื่องของลูกนะครับ
เพราะว่าตกลงกันไม่ได้ว่าใครจะเอาไปเลี้ยง
แล้วก็นิสัยส่วนตัวของนายนบชัยเป็นคนอารมณ์รุนแรงไม่มีงานทำ
เคยเปิดโต๊ะสนุกเกอร์แต่ก็ขายทิ้งไปแล้วนะครับ
ส่วนในคืนที่เกิดเหตุถือว่าโชคดีมาก
ที่พ่อของนางเยาวเรศนะฮะกินเหล้าจนเมาแล้วก็หลับไปก่อน
คือถ้าไม่เมานะคงเสียชีวิตหรือไม่ก็คงถูกยิงได้รับบาดเจ็บไปอีกคนนึงนะครับ
ขณะที่ทางคดีนั้นพันธ์ตำรวจโทพิสิทธิ์ศรีอ่อน
รองผู้กำกับการป้องกันและปราบปรามสพปลวกแดงนะครับเปิดเผยนะครับว่า
หลังเกิดเหตุตำรวจได้ติดตามไปที่บ้านของนายนบชัย
แต่ว่าไม่พบตัวคาดว่านายนบชัยยังคงอยู่ในพื้นที่
แล้วก็ตำรวจให้ความมั่นใจกับครอบครัวผู้สูญเสีย
ว่าจะสามารถติดตามตัวนายนบชัยมาดำเนินคดีให้ได้เร็วนี้นะครับ